โควิดสิบเก้านี่เรื่องใหญ่ ถูกต้องครับ เรื่องสำคัญค่ะ
เดี๋ยวต้องคุยกันเป็นเรื่องแรกแน่นะครับทุกผู้ชมครับ
นอกจากท่านที่ชมเราทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะฮะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมได้กดไลค์กดแชร์เป็นเพื่อนกับเราหรือยังคะ
เนี่ยค่ะสดตอนนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้
หรือว่าจะร่วมกิจกรรมร่วมเล่นสนุกกับเราได้นะคะ
เรามีของรางวัลมอบให้ด้วย ถูกต้องครับก็เดี๋ยวสักสามทุ่มก็แล้วกัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมีกฎกติกามาเล่าให้ฟังอีกทีนะ
แต่มีของรางวัลมามอบให้ หน้าใสทีเดียวล่ะ แจกของรางวัลค่ะ
ยังไม่อยากบอกตอนนี้จะได้ดูเราตลอดต่อเนื่องทั้งรายการค่ะ
ท่านผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก่อนนะครับ
วันนี้สบคแถลงนะครับ นายแพทย์ ทวีสิน วิษณุ โยธิน โฆษก สบ ค กล่าว ทีหนึ่งเราจะไม่ใช้คำว่าล็อก ดาวน์ คำว่า ล็อกดาวน์ถ้า พูด
บอกว่าวันนี้ มีผู้ ติดเชื้อ รายใหม่เพิ่ม ขึ้น ทั้งหมดสาม ร้อยหกสิบห้า รายนะฮะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับ ก่อน ที่จะประกาศพรก ฉุกเฉิน
แล้วถ้าแยกแยะเนี่ยเป็นผู้ป่วยในประเทศนะครับสองร้อยหกสิบรายนะฮะ
อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐสิบหกรายนี่คือผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
ถ้าแยกไปอีกเนี่ยจะเป็นแรงงานต่างด้าวจากการตรวจคัดกรองเชิงรุก เก้าสิบเก้า นะครับ
นั่นหมายความว่าผู้ป่วยที่เป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศเนี่ยเยอะกว่าแรงงานต่างด้าวในวันนี้นะครับ
รวมผู้ป่วยสะสมตั้งแต่การระบาดรอบแรกเมื่อปีที่แล้ว
ตอนนี้ไทยมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สะสม เก้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ หนึ่ง ศพนะครับ
เป็นหกสิบหกศพแล้วนะครับแต่ล่าสุดดูเหมือนว่ามีรายงานเพิ่มอีกหนึ่งนะฮะที่จังหวัดระยองนะครับ
เดี๋ยวรอทางสบคแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งวันพรุ่งนี้
ผู้ติดเชื้อในประเทศตอนนี้นะครับที่วันนี้ติดสองร้อยห้าสิบรายเนี่ย แยกไปแล้วนะครับกระจายอยู่ในหลายจังหวัด
เชื่อมโยงกับสถานบันเทิงชุมชนอาชีพเสี่ยงนะก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีพื้นที่เสี่ยงต่างๆเนี่ยตรงเนี้ย
รายเพิ่มใหม่วันนี้แยกได้สองร้อยสิบห้า อีกสามสิบห้ากำลังสอบสวนโรคอยู่นะครับ
ถ้าแยกไปดูสถิติผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปีใหม่เลยนะฮะหนึ่งมกราคม สองห้า
เส้นเป็นแบบนี้ครับเส้นกราฟ คนไทยนี่เส้นสีแดง แรงงานต่างด้าวจากตรวจคัดกรองเชิงรุกเนี่ยเส้นสีเขียว ค่ะ อืม
จะเห็นว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งเรื่อยมาจนถึงวันนี้หกมกราคม
โอ้โหนี่ฮะวันนี้ผู้ที่เป็นคนไทยที่ติดเชื้อคนไทยในประเทศเนี่ยเยอะกว่าแรงงานต่างด้าว สอง ใช่ค่ะตัวเลขค่อนข้างสูงค่ะ
นะฮะอาจจะเป็นพวกสะเก็ดไฟอย่างที่สบคบอกนะครับคือยังมีการเดินทางของคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงกลุ่มเสี่ยงไปในหลายๆพื้นที่
แรงงานต่างด้าวเนี่ยตัวเลขวันนี้คือ เก้าสิบเก้า นะครับ แต่ยังตรวจอีกเยอะนะฮะแรงงานต่างด้าว ผู้ที่เสียชีวิตเป็นคนที่ หกสิบหก นะครับ จากโควิด สิบเก้า ในไทย
หิตสูง มีภูมิลำเนาอยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ถ้าตามไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยยี่สิบเจ็ดธันวาคมมีไข้มีไอ
แล้วก็น้ำมูกเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในสมุทรสาคร
แล้วพบว่าออกซิเจนในเลือดต่ำเอ็กซอเรย์ปอดพบว่าปอดอักเสบ
พอตรวจหาโควิดสิบเก้าพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
สามสิบธันวาคมมีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
แล้วนำเข้าห้องไอซียู สามสิบเอ็ดธันวาคมอาการไม่ดีขึ้น
มีอาการไตวายต้องรักษาด้วยการฟอกเลือดทุกวัน
และห้ามกราคมเมื่อวานนี้หัวใจหยุดเต้นทำ ซี พี อาร์
แต่ผู้ป่วยไม่ตอบสนองแล้วก็เสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว
อวัยวะภายในล้มเหลวหลายอวัยวะเสียชีวิต
สิบสามนาฬิกาแปดนาทีเมื่อวานนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ดูเรื่องของแรงงานต่างด้าวหน่อยนะฮะ
เพราะว่าจุดสำคัญของการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าในรอบนี้เนี่ย
จุดศูนย์กลางตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ถ้าไม่นับบ่อนพนันกับผู้ที่รักลอบเข้าเมือง
ผิดกฎหมายนะครับนายแพทย์ทวีสินบอกว่า
การวิเคราะห์สถานการณ์กลุ่มคลัสเตอร์สมุทรสาครจากแรงงานต่างด้าวตลาดกลางกุ้งเนี่ย
ท่านผู้ชมดูนี่นะฮะ ดูแผนที่ที่ทางสบคนำมาให้ดูเนี่ย
นี่คือการกระจายไปยังพื้นที่ต่างนะครับ
จากตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครเนี่ยกระจายไปหลายพื้นที่
ก็คือจากจุดที่สีแดงเยอะค่ะ ครับ
จากจุดที่สีแดงหนาแน่นก็จะกระจายไปประปรายแต่กระจายไปเยอะและไกลนะคะ

บางคนก็มาซื้อของ บางคนก็เอาของมาขาย
บางคนก็เป็นแรงงานที่เคลื่อนย้ายเยอะแยะไปหมด
แต่ตอนนี้เขาพยายามจำกัดนะฮะให้แรงงานต่างด้าวทั้งหมด
อยู่ในพื้นที่สมุทรสาครเท่านั้นแล้วก็ไล่ตรวจสอบหาเชื้อในเชิงรุกนะครับ
มกราคมนะครับที่เห็นตัวเลขเนี่ยเริ่มกระจายพื้นที่มากขึ้น
มุทรสาครเป็นแหล่งอุตสาหกรรมอาหารทะเลอาหารสำเร็จรูป
มีแรงงานและโรงงานจำนวนมาก
ดูตัวเลขแรงงานนะครับ แล้วก็โรงงานต่างๆในสมุทรสาครนะครับ
มีโรงงานที่มีแรงงานขนาด หนึ่งถึงสองร้อย คนเนี่ยจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสอง แห่ง ค่ะ
คนขึ้นไปถึงห้าร้อยคนโรงงานขนาดนี้เนี่ย
มีอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบหกแห่ง มีโรงงานในสมุทรสาคร
ที่มีแรงงานตั้งแต่ห้าร้อยหนึ่งคนขึ้นไปถึงห้าพันคนเนี่ย
ประมาณหนึ่งร้อยแห่ง ท่านผู้ชมครับ เราต้องตรวจเชิงรุกทั้งหมดนะครับ
แรงงานต่างด้าวหรือว่าแรงงานคนไทยก็แล้ว
แต่ในพื้นที่โรงงานเหล่านี้เนี่ย มีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้า มากน้อยขนาดไหน
มีใครติดบ้างซึ่งทุกวันนี้กำลังไล่ตรวจอยู่
เพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยมันจะต้องออกมาทุกวันอย่างแน่นอน
นี่คือภาระงานที่ต้องเข้าไปดูแลแล้วก็ช่วยเหลือนะฮะ
เพื่อไม่ให้โรงงานเหล่านี้แพร่ระบาดโรคโควิดสิบเก้าออกไปอีก
สบคบอกว่าพื้นที่เป้าหมายที่ต้องเข้าไปตรวจคัดกรองเชิงรุก
จากโรงงานแล้วนะครับยังต้องไปตามตลาด
ตามที่พักอาศัยของแรงงานต่างด้าวในสมุทรสาครด้วย
ดังนั้นตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในสมุทรสาคร
จะมีรายงานเข้ามาเป็นระยะระยะแบบนี้ทุกวัน
ก็เป็นเป้าหมายในการทำงานของพวกเรา
ขณะเดียวกันที่พักอาศัยนะครับ
ซึ่งเป็นทั้งของคนที่เป็น แรงงานต่างชาติของเราที่เข้ามาช่วยงานเราเนี่ย
ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายดูสิครับ
เอามาพลอตเป็นจุดๆๆๆเป็นกราฟเป็นดาวดาวดาวใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ
จะเห็นว่าพื้นที่ในการที่เราจะต้องเข้าไปอีกจำนวนมาก
เพราะฉะนั้นจึงนำมาสู่การวางแผนนะครับว่าเราจะต้องเข้าไปตรวจเชิงรุกนะครับ
เราทำกันมาตลอดครับแต่ผมเอาเอาเอาผังเอาแผนมาให้ดูนะครับ
ว่าเราทำงานกันเป็นช่วงเวลาเป็น ว่ากันเป็นชั่วโมงเลยนะครับ
เข้าไปในแต่ละพื้นที่ ห้าสิบ คนบ้าง แปดร้อย คนบ้าง สามร้อย คนบ้าง
นี่คือตารางเวลาที่เราวางแผนในหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขกับทางฝ่าย
ปกครองที่จะต้องเข้าไปร่วมกัน เพราะฉะนั้น จะมีชุดข้อมูลต่างๆเหล่านี้ออกมาเป็นระยะระยะ
ท่านผู้ชมเห็นตัวเลขแบบนี้อาจจะตกใจแต่ว่าเราก็ยังสามารถสบายใจได้ในระดับหนึ่ง
ก็คือกลุ่มนี้กลุ่มแรงงานต่างด้าวในสมุทรสาครเนี่ยเขายังถูกจำกัดพื้นที่และบริเวณอยู่ในจังหวัด
ใช่ค่ะห้ามเข้าห้ามออกอะค่ะก็คือจำกัดแบบเข้มข้นนะคะเป็นพื้นที่สีแดงเข้มมาตอนนี้
อยู่ในตลาดของเขาเลยล่ะอยู่ในแหล่งที่พักอาศัยของเขาอยู่ในโรงงานของเขาเลยล่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นไม่มีการกระจายออกไปนอกจากจะมีคนที่แอบออกไปจริงหรือว่าคนที่เข้ามาแล้วออกไปโดยที่ไม่แจ้งข้อมูลจริงอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้ตรวจคัดกรองเชิงลุกตรงนี้ดีแล้วนะฮะตรงนี้ดีแล้วนะครับ
นายแพทย์ทวีสินย้ำนะครับว่าตอนนี้ไทยยังไม่มีการล็อกดาวน์นะครับ
ไม่มีเคอร์ฟิลล์ในจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุด
แต่ให้เข้มงวดมาตรการลดการเดินทางเคลื่อนย้ายคน
ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด ยี่สิบแปด จังหวัด
ต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิสังเกตอาการ
แล้วต้องใช้แอปพลิเคชันหมอชนะ
สอบถามความจำเป็นในการเดินทางเข้าออก
ในห้าจังหวัดนะฮะ ที่ท่านจะเดินทางไปเนี่ย
เข้าออกเนี่ยสมุทรสาครชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด
ต้องแสดงหลักฐานได้รับอนุญาตจากท้องที่ด้วยนะครับ
สิบสามบวกห้านะครับทำอย่างนี้
แต่ห้าอันหลังเนี่ย เน้นย้ำเพิ่มเติมขึ้นมาคือว่า

คนในห้าจังหวัดนี้จะเดินทางขึ้นมา จะต้องได้รับการแสดงหลักฐานในการรับอนุญาตของเจ้าหน้าที่
ในพื้นที่ว่าเขาจะเดินทางไปไหนมาไหนต้องมีเอกสารเดินทาง
ยุ่งยากเข้าไปอีกสักนิดหนึ่ง นะครับนี่คือมาตรการที่ทางภาครัฐพยายามที่จะออกมาเพื่อให้
คนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบน้อยนะครับ คนที่ จำเป็นต้องเดินทาง เช่นขนส่ง ขนอาหาร
ขน สินค้าอะไรต่างๆเนี่ย แน่นอนครับมีเอกสารมีอะไรทั้งหลายโชว์มาท่านได้ผ่านอยู่แล้วนะครับ
นี่นะคะก็ไม่ได้ล็อกดาวน์แต่เราก็ควรจะล็อกตัวเองอยู่ที่บ้าน
ถ้าไม่ได้มีความจำเป็นจริงเนี่ยก็ไม่ควรจะต้องเดินทางออกไปไหนนะคะ
พอพูดถึงจังหวัดสมุทรสาครก็มาดูความคืบหน้าอาการของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครและภรรยานะคะ
ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนื่องจากลงพื้นที่ปฏิบัติงานอย่างหนักในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
ล่าสุดตอนนี้นะคะอาการดีขึ้นตามลำดับ
เดี๋ยวรอดูว่าเริ่มหายใจได้ดีขึ้นหรือยัง
ถ้าหายใจได้ดีขึ้นก็จะสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจได้ค่ะ
ศาสตราจารย์ในแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
นายเวียรศักดิ์วิจิตแสงสีนะคะที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อาการในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาดีขึ้นตามลำดับค่ะ
คือเมื่อวันที่ห้ามกราคมก็คือเมื่อวานนะคะ
กลับไปใช้เครื่องช่วยหายใจอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จัดให้อยู่ในท่านอนคว่ำเพื่อให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนดีขึ้นนะคะ
แต่ว่าล่าสุดออกซิเจนไหลเวียนในกระแสเลือดดีค่ะ
ดีต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือคณะผู้รักษา
เริ่มให้อาหารผ่านทางระบบทางเดินอาหารตามปกติได้แล้ว
คือก่อนหน้านี้ต้องให้อาหารทางสายยางผ่านเส้นเลือดนะคะ
ส่วนผลการตรวจเลือดดีค่ะ
ไม่มีข้อบ่งชี้ว่ามีการติดเชื้อไม่มีไข้แล้วด้วยนะคะ
วันนี้ก็เริ่มปรับให้อยู่ในท่านอนหงายเป็นระยะระยะ
เพื่อดูการหายใจและการไหลเวียนของออกซิเจน

ถ้าหายใจดีขึ้นออกซิเจนก็จะดีขึ้น
ก็จะสามารถค่อยถอดเครื่องช่วยหายใจได้นะคะ

แต่ยังมีสิ่งที่กังวลค่ะ
ก็คือเรื่องของระบบการหายใจและการทำงานของปอด
อันนี้ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิด
และยังคงต้องให้ยาฟาวิพิราเวียอย่างต่อเนื่องนะคะ
ราชการจังหวัดสมุทรสาครนางชุติพรวิจิตแสงสี
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเช่นเดียวกัน
จะมีการหยุดให้ยาฟาวิพิราเวียแล้วค่ะ
เนื่องจากว่าไม่มีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วนะคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะอาการดีขึ้นทั้งสองท่านนะครับ ท่านผู้ชมครับ